สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวใส่ไข่ค่ะ
วันนี้นะคะเรามาดูหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่จัดทำฉบับพิเศษระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ
ฉบับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนั้นจะเป็นสร้างสรรค์หลากสิ่งมิ่งอนุสรณ์
ซึ่งจะรวบรวมสแตมธนบัตรเหรียญที่ละลึกที่ผลิตออกมาหลังจากในหลวงราชการที่เก้าเสด็จสวรรคต
เพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
แล้วก็เชิญให้ท่านผู้ชมนะคะ ติดตามแรงบันดาลใจจากการวาดภาพราชาผู้ทรงงานผลงานของคุณวัชระกล้าค้าขาย ได้จากบทสัมภาษณ์พิเศษนะคะ
ก็มาดูตอนนี้นะคะเราจะต้องรู้เรื่องนี้กันให้ดีทีเดียวเลย
นั่นก็คือเรื่องการปฏิบัติตัวการแต่งกายต่างที่เราจะไปเข้าร่วมงานพระราช
พิธีนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด แปด ข้อค่ะ จากนางสาวสวรีอัมพสุวรรณ
ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาระบบบริหารกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่าในการเข้าร่วมงานราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
หลวงราชการที่เก้านั้นมีข้อปฏิบัติและข้อห้ามที่ประชาชนจะต้องปฏิบัตินะคะ
ข้อหนึ่งคือแสดงบัตรประชาชนกับเจ้าหน้าที่เมื่อเดินผ่านจุดคัดกรองและพกพาบัตรประชาชนนั้นติดตัวตลอดเวลานะคะ
สองเมื่อผ่านจุดคัดกรองประชาชนสามารถจะจับจองพื้นที่บริเวณทางเท้า
มีที่ริมถนนมหาราชถนนสนามชัยและยาวถึงสารหลักเมือง
แต่ต้องเป็นฝั่งตรงข้ามกับพระบรมมหาราชวังเท่านั้นค่ะ
สามอยู่ในอาการสุภาพเรียบร้อยน้อมถวายอาลัยด้วยอาการสงบสำรวม
ในริ้วขบวนผ่านจิตอาสา ที่ใส่หมวกอยู่นะคะก็ต้องถอดหมวกด้วย
เครื่องแต่งกายสัมภาระและอุปกรณ์ต่างโดยสุภาพบรุษนั้นให้สวมเสื้อดำ
เชิดดำกางเกงดำขายาวรองเท้าสุภาพหุ้มส้นสีดำ
ส่วนสุภาพสตรีก็ใส่เสื้อสีดำกระโปรงยาวสีดำคลุมเข่า
รองเท้าสุภาพหุ้มส้นสีดำส่วนจิตอาสาแต่งชุดจิตอาสาพระราชทานนั้น
เสื้อดำสวมหมวกผ้าพันคอและกางเกงและกระโปรงสีดำเท่านั้น
สามารถจะสวมรองเท้าผ้าใบได้ตามความเหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่
และนำร่มหมวกและแว่นกระเด็ดมาใช้ได้แต่ว่าต้องเป็นโทนสีสุภาพนะคะ

และเมื่อริ้วขบวนซึ่งประกอบด้วยพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนิน
ผ่านริ้วขบวนและมีริ้วขบวนผ่านนั้น
เราจะต้องเก็บร่มเก็บพับแล้วก็ถอดหมวกและแว่นตากันแดดออก
และถวายความเคารพทั้งนี้สามารถจะถ่ายภาพได้ค่ะ
โดยกล้องมือถือหรือว่ากล้องธรรมดาเท่านั้นนะคะ
คือไม่ใช่ไม่ให้กล้องที่เป็นกับสื่อมวลชนนั้นไม่ได้นะคะเป็นกล้องมืออาชีพนี้ไม่ได้
พกแต่สิ่งของจำเป็นเท่านั้นนะคะเตรียมความพร้อมยาอาหารของเรานะคะ
ที่เรามีน้ำดื่มมียาประจำตัวนี้พกไปให้หมดค่ะ
เจ็ดห้ามถ่ายภาพในเขต นะคะในเขตที่เป็นงานค่ะห้าม
และ แปด เพื่อความคล่องตัวในการปฏิบัติหน้าที่จิตอาสา
ไม่ควรมีผู้ติดตามเข้าไปในบริเวณปฏิบัติ

ต้องเคร่งกันหน่อย ใช่ต้องเออนั่นมี ต้องอ่านข้อบังคับ
ท่านผู้ชมจะหาว่าข้อมูลนี้ได้เลย
แต่เราอยากจะบอกเอาไว้จะได้แบบว่าจำจำกันได้ค่ะ
ตัวดิฉันเองก็ต้องจำเขาก็จะไปด้วยเหมือนกัน
นอกจากนี้การซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ

พบว่ายังมีการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมนะคะ

หนึ่ง งดพกพาอาวุธวัตถุโลหะ
ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายห้ามเอาเข้าพื้นที่เด็ดขาด

ดสวมใส่ยีนเสื้อผ้ารัดรูป

บางคนเนี่ยใส่แขนยาวแต่ว่าเป็นเอ่อ

แล้วก็งดเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญค่ะ
ให้ถวายความเคารพด้วยความสงบสำรวมเท่านั้นนะคะ
ดแสดงอาการหยอกล้ออยู่ในอาการสำรวม
และงดถ่ายภาพโดยกล้องเลนซูม

หลีกเลี่ยงการใช้ร่มพัดหมวก

คือตอนนี้ที่เข้าไปชมยังมีอยู่
ยังมีการใช้สีอยู่ค่ะ
อย่าออกนอกพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่จัดไว้

หรือว่ากีดขวางทางริ้วขบวนเด็ดขาดค่ะ
ทั้งนี้นะคะขอความร่วมมือให้ประชาชนปฏิบัติ

อยู่ในอาการสำรวจตลอดการชมริ้วขบวน

อ่านกฎข้อบังคับให้เข้าใจ

ก็คือสำรวมแล้วก็ใส่ชุดที่สุภาพน่ะ

ห้องน้ำคงจะจัดไว้ในจุดต่าง

แต่ว่าคิดว่าจิตอาสาวางไว้หลายจุดแล้ว

กรรมสนองมาจากเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ?

เพราะเวลาไปอยู่ในคนหมู่มากเนี่ย

ตอนนี้เนี่ยเขาได้มีการห้ามถ่ายโดรน

แต่ล่าสุดนะฮะมีหนุ่มคนหนึ่งถูกตำรวจจับแล้ว

จากกรณีที่มีนายทหารสังกัดกองทัพอากาศ

กับเจ้าพนักงานสอบสวนที่สนดอนเมืองเนี่ย

นำโดรนนะครับขึ้นไปบินถ่ายคลิปมุมสูง
บริเวณสนามบินกองทัพอากาศนะฮะ
ก่อนนำไปเผยแพร่ลงในสื่อสังคมออนไลน์

ตามพรบคุ้มครองความลับในราชการพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามมสี่

เงื่อนไขที่รัฐมนตรีกำหนดในการบังคับ

ซึ่งไม่มีนักบินนะครับทำการบินในระยะ เก้า กิโลเมตร
จากสนามบินของกองทัพอากาศ

พนักงานสอบสวนได้มีการรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็สามารถออกหมายเรียก
สำหรับผู้กระทำความผิดเนี่ยมารับทราบข้อเก่าหาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
คือความคืบหน้าเนี่ยนะฮะคือเขาบอกมาบอกว่า
ที่สนดอนเมืองนะครับนายจตุพลโพดีอายุสามสิบเจ็ดปี

เนี่ยนะฮะคือได้มีการเดินทางเข้าไปพบกับ
ท่านเป็นรองภูมิกับนะครับอยู่ที่สนดอนเมือง
ไปรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยนะครับตามหมายเรียกนะครับ
หลังสอบปากคำนานหนึ่งชั่วโมงปรากฏว่านายจตุพลเนี่ย
ก็ได้มีการถูกแจ้งนะฮะข้อหาบังคับหรือปล่อยกัศยาน
ซึ่งไม่มีนักบินหรือทิ้งร่มอากาศ
โดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบการเดินอากาศพศสองพันห้าร้อย
และผู้ใดนะครับมิได้มีอำนาจโดยมิชอบขอโทษนะฮะมีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย
นะครับกระทำการคัดลอกเขียนจำลองหรือถ่ายภาพที่สงวน
ตามพรบคุ้มครองความลับในราชการพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มสี่
เขาบอกว่าเตรียมนำตัวผู้ต้องหาส่งฟ้องนะครับที่ศาล
ฟ้องเลยไม่ปรับ แขวงดอนเมืองในบ่ายวันเดียวกัน
ทีนี้เนี่ย ใช่นายจตุพลเนี่ยเขาบอกว่า เลยเลยไปแล้ว
ตัวเขาเองเนี่ยจริงแล้วเขาทำอาชีพเป็นช่างซ่อมบำรุง
อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะแถวราชพร้าวนะครับ
เขาบอกประมาณสักเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเดี๋ยวเขาไปซื้อโดรนมา
จากในเว็บไซต์แห่งหนึ่งแปดพันบาทก็เลยเอาไปฝึกบิน
พอระหว่างฝึกบินเนี่ยเขาก็ไปฝึกบินแถวกองทัพอากาศนั่นแหละฮะ
ระหว่างที่มันโดนมันเลี้ยวมันก็ตีวงกว้างไปหน่อย

ตีวงกว้างปุ๊บปรากฏว่าไปถ่ายไปเห็นไอ้ข้างล่างซึ่งเป็นกองทัพอากาศนี่แหละ

แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนด้วยนะครับว่ามีกฎหมายห้ามบินใกล้สนามบินในระยะ เก้า กิโลเมตร

ทำไมไม่ไปเล่นแถวตลาดยิ่งเจริญ

ยิ่งเจริญไม่เป็นอะไรนะไปตรงนั้นอันตราย

ตอนนี้ไม่ได้หมด โดรนไม่ได้เลยใช่ไหม
คือถ้าโดรนเนี่ยคุณต้องไปขออนุญาตมีใบอนุญาตทุกอย่างถึงจะขึ้นได้

ตัวเองเดินทางไปที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเพื่อเข้าพบเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว
ทั้งหมดอยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบสวน

เขาบอกที่แน่พิพากษาจำคุกหกเดือน
ปรับอีก หนึ่ง หมื่น ห้าร้อยบาท ใช่ ไม่ใช่ไอ้ตักหมายถึงโทษนะนะ โทษจะ เป็นอย่างนี้แต่
คนนี้โดนเลยโดนเลยเหรอจำคุกให้รอลงอาญาสองปี
ไม่เคยทำผิดก่อนแต่ถ้าขึ้นอีกทีนึงโดนอีกทีติด

เขาขายแต่เหมือนกับไม่ให้ใช้

ไปดูความลับของเขาทางกองทัพอากาศ

ทางทหารทางอะไรก็ไม่ได้ไง

เหมือนกับจะถ่ายภาพสวยแต่ไปก้าวล่วงสิทธิ์คนอื่นอย่างนี้

ต้องเป็นวิวนะไปเขายงเขาใหญ่อย่างนี้ได้เป็นแบบภาพ

ช้าง ไปถ่ายช้างไม่ได้ โอ้ยมา

เพราะว่าพี่ผัดก็งดสัตว์เนื้อสัตว์เหมือนกัน

นี้เราเลยเป็นช่วงสบายเลยเพราะว่าเรามีค่าไตขึ้น
ทำไมไตจะวายหรือพี่พี่เป็นอะไร?

คาไตก็แบบว่าเหมือนกับแบบว่าขึ้นนิดหน่อยไงอายุ
พออายุยี่สิบแล้วค่าไตก็จะเสื่อม
อายุยี่สิบฟังเรื่องอายุยี่สิบก่อน
เขาบอกอายุยี่สิบแล้วไตเขาจะเสื่อม
ศตวรรษนะมาค่ะเขาบอกว่าทุกนะคะ
วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้าเนี่ยตามปฏิทินจีนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ของทุกปีเนี่ยเราก็จะเห็นทงเหลืองนะคะ
แล้วก็ปักนะคะเป็นอักษรจีนประดับอยู่ตามร้านอาหารต่างเนี่ย
เป็นสัญลักษณ์ว่าเข้าสู่เทศกาลกินเจแล้วนะคะ
โดยปีนี้นะคะปี หกสิบ เนี่ยพบว่าเทศกาลกินเจ
ก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ
บางคนก็อาจจะกินล่วงหน้าหนึ่งวัน
เขาเรียกว่าเป็นช่วงล้างท้อง

แล้วก็ถือโอกาสช่วงนี้งดเว้นรับประทานเนื้อสัตว์นะคะ ถือว่าเป็น เป็นการถวายเป็นพระราชกุศลในให้ ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะ คะ อืมค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยรายงานว่า ช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยนะคะ งดนะคะศาลเจ้าทั่วประเทศ
นะคะงดเชิญเทพเจ้างดแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทุกอย่างนะคะ
แล้วก็จุดพวกพลุพวกแห่ต่างไม่ได้นะคะ
เพราะว่าจะอยู่ในช่วงพระราชพิธีถวายพระ เพลิง พระบรมศพด้วยนะคะใช่สำคัญมาก
ก็คึกคักเหมือนเดิม เพราะว่าทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตรัง จังหวัดภูเก็ต จังหวัดชลบุรีนะคะ
ก็จะมีเขาเรียกว่า มีความแบบยังไงอะแบบคึกคักกับเทศกาลนี้นะคะ
ในขณะเดียวกันนั้นนะคะราคาผักก็ขึ้นสูงเลยนะคะ
เป็นเท่าตัวแม่ค้าคนหนึ่งบอกว่าสาเหตุที่ผักขึ้นเนี่ยข้อหนึ่งน้ำท่วม
น้ำท่วมสวนผักเยอะ ผักแพง อ๋อเลยผักแพง
การขนส่งก็มีปัญหาด้วยน้ำท่วมใช่ไหมคะ
และที่สำคัญอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจผักเป็นที่ต้องการเยอะ

เช่นนะคะ ผักชีต้นหอมเนี่ยปกตินะคะ กิโลกรัมละ ร้อยห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ
ตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่รู้ไหม สามร้อยยี่สิบ ไม่รู้ครับ

ผักคะน้านะคะกิโลกรัมละหกสิบห้าบาทปกติกิโลละห้าสิบบาทเอง
แตงกวานะคะตอนนี้ก็กิโลกรัมละสี่สิบบาทจากราคาปกติสามสิบบาท
พริกพริกกิโลละแปดสิบบาทเลยเหรอเนี่ย
จากปกติกิโลกรัมละหกสิบบาท
นี่ไงก็คือตอนนี้ก็คือแพงนะเพราะอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจ
เมื่อสักครู่นี้มีคนส่งไลน์เข้ามาถามนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่า
ไม่ได้เดินเข้าไปถึงใกล้กับทางริ้วขบวนนะครับ
ใส่กางเกงได้ไหม ค่ะ สามารถใส่กางเกงได้ไหมเดี๋ยวเราจะลองถาม มาให้เดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกให้
ดิฉันว่าเพื่อความสุภาพเรียบร้อยใส่กระโปรงเถอะค่ะ

ตามเดี๋ยวนี้เขาก็อนุโลมให้กับตามเพศสภาพนะ
อย่างหมายถึงว่าเพศที่สองเพศที่สามเนี่ยก็ใส่ตามเพศสภาพ
ก็คือถ้าเป็นเป็นกระเทยก็ใส่กระโปรงได้แต่ต้องสุภาพ

แต่แต่ว่าใครที่มาไม่ได้ตามจังหวัดต่างเนี่ย
ก็มีการเตรียมจุดต่างไว้ให้นะคะ
มีพระเมรุมาตรจำลองให้ค่ะ
ส่วนเรื่องลอยกระทงนะคะในเดือนหน้าเนี่ยนะคะ
ก็ทางสนามทางเชียงใหม่เขาก็บอกว่า
ให้งดยี่เป็งเนี่ยให้อย่าเพิ่งลอยอย่าเพิ่งลอย

ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เทศกาลลอยกระทงที่เชียงใหม่นี้เนี่ยนะคะ
จะยังมีการจัดงานตามปกติรวมถึงก็ปล่อยโคมยี่เป็งด้วย
เนื่องจากไม่ต้องการให้มีผลกระทบต่อประเพณีและวัฒนธรรมของคนเชียงใหม่
แต่ทีนี้การปล่อยโคมยี่เป็งนั้นจะสามารถปล่อยได้สามช่วงนะฮะ

ที่ทางการกำหนดนะคะก็คือรวมไปถึงสถานที่ที่สามารถจะปล่อยโคมได้นั้น
ต้องได้รับอนุญาตจากทางการเท่านั้น
รวมถึงข้อกำหนดต่างเช่นปล่อยโคมได้ในช่วงเวลา๑ทุ่มถึงตีหนึ่ง

พร้อมกันนี้ขอความร่วมมือจากสายการบินทุกสาย
ของงดการบินในช่วงหลังหกโมงเย็นซึ่งตอนนี้เขาจะปล่อยโคมกันเยอะ

โคมก็ต้องปล่อยตั้งแต่ทุ่มอยู่แล้วล่ะจะไปปล่อยได้ไงตอนกลางวัน มีไหม มีเหมือนกัน ปล่อยกลางวันโคมเนี่ยนะ มีมีมี มีพวก คักคึกคักอยู่ดึกไง
วันนี้ฉันเคยเจอ สักสี่โมงหรือว่าเย็นเขาก็

แต่มันเป็นปัญหาโลกแตกนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านตาคำ

เขาก็บอกเขามีมาก่อนแล้ว ก่อนมีเครื่องบิน
มีเครื่องบิน ว่าอย่างนั้นเครื่องบินมา มาทีหลัง ก็เลยเป็นการสวนกันระหว่างเทคโนโลยี มาห้ามเขาได้ยังไง

โคมนี่มีตั้งแต่โบร่ำโบราณเลยเหรอ?

สงสัยบ้านอยู่ภาคกลางเลยไม่มี

เปลี่ยนแล้วเจออีกเปลี่ยนแล้วเจออีก มันมีหลายขา

มากิน แมคโดนัลล์เขาออกมาขอโทษแล้ว อะงั้นเดี๋ยวมาดูกันเรื่องใหญ่เลยเรื่องใหญ่เรื่องโต เดี๋ยวกลับมา เชิญ อนุโมทนาบุญให้กับ แม่ชี แม่ชี ตอนนี้ไม่เป็นแม่ชีแล้ว
ก่อนที่จะไปบวชยังนั่งทำรายการกับคุณอยู่เลยรายการนี้

รู้วันนั้นเขามาบอกผมแล้วผมก็พูดในรายการด้วยว่า

แต่ผมแค่บอกว่าพรุ่งนี้จะมีข่าวของคุณหนิงออกนะ

ขยงขยายอะไรกันคือไม่รู้ไง

พอเขาไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลยโมโห ว่างั้น โมโห ขึ้น

หลังที่ไปพบขาแมลงสาปเข้า

ว้ายลอยขึ้นมาหลายขาว่านั่นน่ะ

พร้อมให้ทีมงานเช็คสภาพ
บน มาตรฐานความสะอาดระดับโลก เลยนะครับเฮ้ยพี่ว่า

จากกรณีที่มีผู้โพสต์ร้องเรียนนะฮะ

เมื่อแจ้งกับพนักงานก็เปลี่ยนแก้วใหม่ให้

ก็ยังมีเศษซากขาแมลงสาปเช่นเดิม

ตามที่ได้มีการรายงานไปแล้วนะก่อนหน้านี้

ได้มีการออกมาชี้แจง

พร้อมกับแนบหนังสือชี้แจงแล้วก็ขอโทษ

หลังจากผู้จัดการร้านทราบเรื่อง
ได้กล่าวขอโทษลูกค้าและเปลี่ยนแก้วใหม่ให้ทันที

แล้วก็เดินไปทานต่อที่โต๊ะประมาณสิบนาที

ซึ่งทางทีมงานในสาขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ

อัตโนมัติถอดชิ้นส่วนทุกชิ้น

นอกจากนี้นะครับทางบริษัทยังได้ส่งทีมงาน

และได้ทำความสะอาดอุปกรณ์

พื้นที่ทุกจุดภายในร้านอีกต่างหากด้วยนะครับ

การดำเนินธุรกิจที่มีมาตรฐาน

ตอกย้ำเรื่องคุณภาพอาหารที่ดี

การรักษาความสะอาดแล้วก็สุขอนามัยเนี่ยนะฮะ
โดยพนักงานต้องปฏิบัติตาม
ขั้นตอนที่ถูกต้องเพื่อให้แน่ใจว่า

นะครับแต่ทีนี้ไอ้ที่ผมงงอยู่

คือผมไม่ได้ขยี้นะไม่ได้ย้ำ

ปรากฏว่ายังมีซากซากเศษ
เช่นเดิมอยู่เหมือนเดิม มันบดเหมือน มันบดอะ แสดงว่ามันอยู่ใน ในในใน
สองครั้งเลยเหรอมันเข้าไปในเครื่องอะตรงตรงทางออก
จี้ตื่นก่อนไหมตื่นก่อนไหม คือตอนแรกเขาคิดว่ามันอยู่ในแก้ว
แต่มันไม่ได้อยู่ในแก้ว ใช่ไปเปลี่ยนใหม่ ก็เลยไปเปลี่ยนใหม่
แต่พอมาอีกรอบนึงยังมี เดี๋ยวก่อนมันเป็นเครื่องอะไรเครื่องชงกาแฟหรือ
เครื่องชงกาแฟสิอัตโนมัติไง เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติที่กดมันก็จะฟื้
มันก็เข้าไปอยู่ข้างในอะดิ แสดงว่ามันอยู่ในเครื่องไม่ได้อยู่ที่แก้
แล้วก็ไม่ใช่ตัวเดียว คือกดปุ๊บมันออกมาอีกอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ ครั้งที่สองครั้งที่สองยังเป็น

แต่มันไม่ได้นะมันเข้าไปได้ยังไงอะ

ก็ไม่รู้แต่ผมเคยเห็นคนสมัยก่อน
อันนี้เรื่องจริงเลยนะเห็นคาตาเมื่อก่อนเนี่ยมีเพื่อนคุณแม่ผมอะ
เขาเห็นแมงสาบบินมาเกาะก็ตีบ

โอ๊ย จริง ทำไมอะ

แล้วเขาบอกว่าแล้วคุณถามเขาไหม
เห็นเป็นเป็นเป็นเป็นพวกไอ้พวกแดงด้วงหรืออะไรหรือเปล่าว่ามันเข้าปากได้

ผมงงมากเลยนี่เรื่องจริงนะนี่สาบานเลย

เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับโดปเขาอะไรอย่างนี้
เกิดมาไม่เคยได้ยินเลยได้ยินไหมเคยกินแมงสาบโดป

ผมก็คิดว่าแล้วก็ทิ้งโอ้โหแมงสาบ
เอามือตีก็หนักพอแล้ว กิน

จริงจำได้ชื่อลุงจี๊ด

ข่าวนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าเวลาเราไปทานอาหารที่ไหนเนี่ย

ปรากฏดึงออกมาไม่หมดสักที

นี่เราเพิ่งเสนอข่าวของนายกที่อายุน้อยที่สุดในโลก
นั่นคือนายกรัฐมนตรีของออสเตรีย
คือคุณพ่อรูปหล่อนั่นแหละนะ
ตอนนี้ค่ะมีนายกรัฐมนตรีหญิงที่อายุน้อยที่สุดในโลกแล้วนะคะ

หน้าเนอร์แบบได้ทรงเออแต่ฟัน

สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าตอนนี้นะคะนิวซีแลนด์เขาพลิกโฉมแล้วค่ะ
แต่ว่าพักของนายกเนี่ยนะฮะเป็นได้คะแนนแพ้แพ้แพ้กับ
ข้างมากของอีกพักนึงอันนั้นคือได้รับสูงสุดแต่ทีนี้เรื่องเป็นอย่างนี้
นางจาซินดาอาเดนหัวหน้าพรรคแรงงาน เตรียมก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
แล้วก็รักษาชัยชนะเอาไว้ได้แต่ว่าไม่ได้รับเสียงข้างมากในสภา
นั่นก็เพราะว่าได้รับคะแนนเสียงเป็นอันดับสองก็เลยรวบรวมพรรคที่ได้อันดับรองๆมาเนี่ยมารวมกันเลยกลายเป็นเสียงข้างมาก
ส่วนพักที่ได้รับเลือกตั้งสูงสุดนั่นคือพักนี้นะฮะเขาบอกว่าไม่ได้ก่อตั้งรัฐบาล
เพราะว่าไม่มีใครเอาด้วย คือพรรคอื่นที่ได้อันดับรองลงมามารวมกันเลยได้เป็นนายกเลย
เคยเป็นพักกลุ่มการเมืองฝ่ายซ้าย และเคยเป็นที่ปรึกษาด้านนโยบาย ให้กับอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษโทนี่แบร์ดู
แปลว่าแปลว่าไฟแรง
นี่เขาได้รับตำแหน่งสำคัญตั้งแต่อายุยี่สิบแปดแล้วเป็นสมาชิกรัฐสภา
กี้เขาบอกแมงสาบติดมากับกาแฟเป็นไปได้ไหม

ไม่รู้เหมือนกันคือแน่อยู่ในเครื่อง

แต่นี่เหมือนมันลอยอยู่เหนือเหนือฟองนมไง ก็คือ
ก็คือบริเวณรอบไม่สะอาดนั่นแหละ

ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวก็มาติดตามข่าวต่อไปเพราะว่าคงจะเป็นการเมืองที่แบบว่าเร่าร้อนพอสมควรเลยทีเดียว
ซึ่งกาแฟข้างล่างที่สั่งมาเดี๋ยวขึ้นมา

พี่ตอนนี้พี่ของงดกาแฟสักพักหนึ่งนะคะ
แต่เดี๋ยวนี้ร้านกาแฟเปิดเยอะมากเลยนะ
เราเลยเริ่มรู้สึกว่าคนชอบกินกาแฟกันขนาดนี้เลยเหรอหรือว่ามันกินตามสมัยนิยม

ทำไมเราไม่รู้นะแต่เราเห็นรู้สึกว่านิยมมากขึ้นหรือเปล่า
ไปหัวหินทุกปั๊มมีร้านกาแฟแล้วระหว่างทางมีร้านเล็ก
คือถ้ากินทุกร้านเนี่ยฉันตื่นไปถึงปีหน้าเลย
เออมันเป็นแบบเหมือนกับเป็นแบบทันสมัย
มันน่าเข้าทุกร้านไงร้านเล็กร้านน้อยตามปั๊ม
เยอะมากคุณหนุ่มคุณลองดูสิถ้าคุณขับรถไปหัวหิน ก็ดีรอด ผมกินกาแฟไม่เป็นไง
ช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้าอาเล็กนะครับ
เปิดเผยแล้วว่าดูใจกับเต้ยจรินพร
อาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่มันมีคนคนหนึ่ง
มือที่สาม มือที่สามพยายามจะเข้าไปโอบเกี่ยวอเล็กซ์
เป็นมือมืด แต่อเล็กซ์พยายามเอาเท้าสะกิดออกแล้ว

มา อ้าวโอเคนะครับเอาเรื่องก่อนเอาเรื่องอเล็กก่อนนะ
เล็กอเล็กจริงผัดไม่ได้อยากอ่านข่าวนี้นะ

คือเรื่องของเรื่องคือคุณอเล็กธิรเดช

ก็คือทีแรกทีแรกเรานึกว่าอเล็กซ์เก่า

อันนั้นเขาเลิกกันไปแล้ว อันนี้เล็กอันนี้เล็ก เล็ก

คบหาดูใจกันมาห้าหกเดือนแล้วนะคะ

ไม่เห็นจะแปลกอะไรเลยธรรมชาติออก
หนุ่มคนเรามันต้องยิ้มกว้างกว่านี้เหรอ?
มันต้องยิ้มยิ้มต้องให้มันแบบสมาย

อะไร อ่าน

เขาบอกว่าตอนแรกเห็นน้องบอยปกรณ์

คือเป็นตัวสับขาหลอกไปสับขาหลอกมา

แต่สุดท้ายแล้วคนก็ไปจับผิดภาพใช่ไหมคะ
ว่าเอ๊ะยังไงอะไรเขาก็เลยออกมายอมรับเลยแล้วกัน
เปิดใจเป็นครั้งแรกว่า คบหาดูใจ ใครเป็นคนรับ

อเล็ก อเล็กไม่มีสื่อน้องอเล็ก อเล็ก

แต่ก็เท่นะถ้าผู้ชายออกมาบอกเอง
มันจะดูดีนะดูเท่นะ
ก็สำหรับการมาเปิดใจครั้งนี้นะคะ

เขาบอกว่าเขาก็คุยกับฝ่ายหญิงแล้วนะคะ
แล้วก็ตัวน้องเต้ยเองก็ค่อนข้างเครียดเหมือนกัน
เนื่องจากว่ารูปในโซเชียลที่ออกมา

เราก็ไม่อยากให้คนอื่นต้องมาโดนพาดพิงไปด้วย

ส่วนความสัมพันธ์ต่อไปเนี่ยนะคะ

ก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
เมื่อถามถึงคู่จิ้นอย่างจอยเวลานีนะคะ
ว่ารับรู้เรื่องนี้หรือยังอเล็กนะคะ
ก็บอกว่ายังไม่ได้คุยเรื่องนี้กับพี่จอยเลย
ข่าวนี้ก็ค่อนข้างช็อกแฟนคลับคู่จิ้นนะคะ

ตนเนี่ยไม่สามารถไปกำหนดความรู้สึกนึกคิดของใครได้
แต่ตนก็ทำทุกอย่างด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ
แต่ดิฉันว่ามันอาจจะเป็นสับขาหลอกอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ
แต่พอประกาศปุ๊บเห็นบอกมีมือที่สามทันที

นะ กำลังเห็นภาพความสวยงามอยู่นะแล้วมาดูภาพนี้สิ

พี่เหมียวแต่พี่เหมียวดูมีความสุขอะ

บอกว่า ขาดมานานไงห่างมานาน อืม ปกติยามเยอมานะก่อนบ้าฉันถือศีลถึงแม้จะไม่กิน เจก็ตาม เออว่า ไงว่าไง เออ อะ มา ข่าวเศร้าบ้างมาข่าว เศร้าบ้างนะครับหลายๆคนผมเชื่อว่าน่าเออ มาอัน นี้ดีกว่า
รู้จักกับทางอาม่านะฮะอาม่าของคุณเบนซ์อาปาเช่ อาม่ากับหลานน่ะน่ารักมาก พาอาม่าไปเที่ยวแล้วเขาต่อล้อต่อเถียงกันอาม่าก็แบบว่า นี่นะครับ วันนี้
อาม่าได้จากไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับต้องขอแสดงความเสียใจด้วยกับ

คือตอนนี้คุณเบ้นเองนะครับได้มีการออก ลง ไอจีนะฮะบอกว่า วันนี้นะครับตอนบ่ายสองอาม่าได้จากพวกเราไปอย่างสงบ เขาลงอะไรใช่ไหมลงอะไร ฉันตามอยู่
ท่านได้ใช้วาระสุดท้ายที่บ้านที่ท่านรักบนเตียงที่ท่านรับใช้ท่านมาตลอดชีวิต
วันนี้นางฟ้าผู้น่ารักได้กลับขึ้นไปบนสวงสวรรค์แล้วขอให้อาม่าหลับให้สบาย
ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วนะงานของอาม่าจะจัดขึ้นที่วัดประทุนนอกนะฮะ
เขตเอกชัยเก้าสาราขันทองและจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อาม่าก็จากไปอย่างสงบนะครับหลังจากที่สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆโลกโซเชียลเยอะแยะมากมาย
เห็นไหมคะบอกแล้ว คนคิดดีอารมณ์ดี มีแต่คนจดจำ ทำ ค่ะ
ครับผมก็อาทิตย์หน้าคุณผู้ชมครับเนื่องจากเป็นวันสำคัญนะฮะ
เป็นงานที่อยู่ในช่วงของพระราชพิธีนะครับ
รายการข่าวใส่ไข่ขออนุญาตงดออกอากาศนะครับ อาทิตย์เลย

นะครับใครที่จะไปร่วมงานพระราชพิธีต้องดูด้วยนะฮะว่า
ผมเชื่อว่าหลายคนต้องดูด้วยตัวเองด้วยนะครับ

เตรียมร่างกายให้พร้อม นะคะว่าเรามีข้อจำกัดอะไร อืม
จะได้ไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยจะได้โล่งปลอดโปร่ง
นะคะไม่ต้องแบบว่านะไม่ เป็นภาระ เป็นภาระ ของตัวเองและของคนอื่นด้วย
ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ